ไปดูเหตุอาจยกรรมที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านสนุกเกอร์ค่ะ

หลังจากนั้นมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยล้มลงไป
แล้วอีกฝ่ายก็เอาปืนไปยิงซ้ำถึงสี่นัด
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตคาร้านสนุกเกอร์เลยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดกันก่อนเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับเขาชกต่อยผมก็วิ่งมาห้ามผมวิ่งมาห้าม
เสร็จปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยขึ้นลำแล้วขึ้นลำแล้วผมก็ห้ามไว้อยู่ อ่า
แล้วแต่เขาตัวใหญ่ไง ครับ
ไปจ่อยิง ใช่ครับ ยิงช่วงไหน ชุลมุนอีกรอบ ใช่ใช่ผมก็ไม่รู้

คือคนที่ล้มตัวใหญ่กว่าแล้วก็ไม่พอใจคือพอตัว เองล้มปุ๊บตามไปต่อแล้ว ค่ะอืม

คู่กรณีนะ ใช่ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมาคมคนรักเสม็ดแฟร์แฟร์
บุรีที่นี่เนี่ยเขาเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ให้คนได้มาเล่น
เขาใช้คำว่าออกกำลังกายคลายความเครียดนะคะ

ตบชายเสื้อเทาไปครั้งนึง
ชายเสื้อเทาก็ต่อยจนชายเสื้อดำล้มลงไป

ไม่ยอมชักปืนออกมาจากกระเป๋าสะพาย

จ่อยิงใส่ชายเสื้อสีเทาหลายนัดเลยนะคะ

จากนั้นคนก่อเหตุก็รีบเดินออกจากที่เกิดเหตุไปเลย
ก็รีบรับแจ้งเหตุเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้จริงนะคะ
ผู้ตายคือนายวิชัยอินจันทร์อายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมเข้าราวนมซ้ายหนึ่งนัด
ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดหน้าอกอีกสองนัดรวมเป็นทั้งหมดสี่นัด
และที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันสี่ปลอก

ถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าจริงสองคนนี้เขารู้จักกันนะ

ก่อนที่จะมาเจอกันแล้วเดินมาพูดคุยชกต่อยกัน
เพื่อนพยายามห้ามแล้วตามที่เห็นในคลิป
แต่คนที่ยิงตัวเขาใหญ่มันห้ามไม่ไหวจริง
ค่ะ มารู้มาเห็นอีกทีก็คือตอนเขาเขาต่อยกันแล้ว คนที่คนที่โดนโดนยิงอะเขาโดนตบก่อนครับเขาก็ต่อย ต่อยเสร็จแล้วคนที่ยิงเขาล้มล้มเสร็จเขาชักปืนขึ้นมา ครับ ไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่ามีปากเสียงกันก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แต่ไม่รู้สาเหตุ พันตำรวจโทวุฒินันท์นามแสงสารวัตรเวรสภ.เสม็ด
ก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
เห็นหน้าค่าตาชัดแหละว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือนายวิชัย
ขออภัยคนก่อเหตุเนี่ยคือนายชัยเดชรัตนาเจริญลาบวัยห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งชื่อดังในพื้นที่อำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดชนบุรีแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ชุดสืบสวนเองก็แบ่งกำลังกันออกติดตามตัวมา